ว้าว
ย

ข้างนอกสุกแต่ข้างในไม่สุก

เอาแบบไม่รอเลยเนาะอุ้ย

โอ้โหกลับมาที่เดิมได้ด้วย

เราจะพาทุกคนไปล้างบางกันที่ย่านปากเกร็ด

ใครก็คิดถึงแต่เกาะเกร็ด
สถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดัง

ยังมีร้านอาหารต่างอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นร้านดังเด็ดหรือร้านโดน
ถ้าอยากรู้เรามีร้านอะไรบ้าง
ตามหนุ่มแซคและแขกรับเชิญของเราไปดูกันเลยครับผม

วันนี้ขนมปังหมดจ้า

เนี่ยหนูก็ต้องรีบแอบซ่อนๆนะ

ทำไมไม่ขึ้นไปบนเรือนทำกับข้าวให้ฉันกินยะ

ไปทำกับข้าวให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ไป
ได้ค่ะพี่อ้ายไม่ต้องมาห่อนะ
เอ้ยเตรียมอาหารอร่อยไว้ที่ร้านนี้เลยค่ะ

ค่ะ เออหล่อแล้วเออเอาเนี่ย อ่า สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ

สวัสดีค่ะแซคสวัสดี

แล้ววันนี้มีอะไรให้กินก็คือกินให้

อยากเจอมากเลยแขกรับเชิญที่พูดแบบนี้ครับผม

เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่

ในกินล้างบาง
เอาล่ะครับเรามาตามเอื้อยอ้าย
แซคกับปิงปองไปล้างบางกันเลยดีกว่า
และที่นี่คือร้านดังแห่งย่านปากเกร็ด

เตาริมคุ้งน้ำเกาะเกร็ด
เชี่ยวชาญด้านอาหารไทย
เสิร์ฟสำหรับข้าวปลาอาหารรสชาติดั้งเดิม
สืบทอดรสมือมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น

โดยเฉพาะเมนูไทยโบราณหาทานยาก
ก็รวมอยู่ที่นี่แล้ว
เราไปชิมกันเลยครับผม
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านจางวางอิ่ม

รู้จักที่ไปที่มาของที่นี่ไหมครับ
ไม่รู้ว่าจางวางก็คืออะไร

ตำแหน่งข้าราชการชั้นสูงในกรมอาหารเล็ก
ในสมัยรัชกาลที่สี่ครับผม

ใช่ แล้วร้านนี้ก็เลยเอาชื่อตำแหน่งนั้นมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นชื่อร้านอาหารเลย
ใช่ครับผมแต่สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วครับผม

เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกุ้งแม่น้ำเผากันเลยดีกว่า เอาเลย กินได้เลยใช่ไหม ประเดิมเมนูแรกกันด้วยทีเด็ดของทางร้าน
กุ้งแม่น้ำไซยักษ์ที่เผาด้วยเตาถ่านจนหอมฟุ้งยิ่งหาก
ได้ทานมันเยิ้มจากหัวกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดแล้วล่ะก็
โอ้โห รสชาติคือที่สุดของที่สุดเลยครับ
แซกเอาจริงนะคือตัวหนึ่งอะก็น่าจะแบบสองตัวโลอะ

ขอทำแทนทุกคนที่อยู่ทางบ้าน
วันนี้อาจจะไม่ว่างติดธุรกิจใดๆ
น้องปิงปองขอเป็นตัวแทนในการกินกุ้งเผาครั้งนี้ได้ไหม คนเดียวตัวเดียวเลย ว้าว โอ้เนื้อ
มันเด้งมากเลยอะมันโอ้ย โอ้ย ทุกคนหนึ่งสองสาม เบาๆครับนี่แค่ร้านแรกครับ
ผม นานๆจะได้กินแซ่บอยู่ที่บ้านกินแต่กุ้งแห้งกุ้งแห้งแห้ง เป็นไงบ้างครับ อ่า รสอะ อร่อยมากเลยอะมันเด้งคือกุ้งมันหวานแล้วมันหอมเตา

ไม่รู้แล้วมันของกุ้งอะมันเลิศแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดคือที่สุดไม่อ่า

ขนาดนี้อีกแล้ว เลิศนะ เนื้อกุ้งแบบทั้งหวานทั้งแน่น
มันกุ้งคือแบบมีความหอมมากครับผม
ที่สำคัญนะครับมะนาวที่นี่ครับ

ร้านเขาเนี่ยคือไม่ได้มีแค่กุ้งนะ

อันนี้คือผัดท้ายครัวครับผม
ผัดท้ายครัวผัดโบราณชื่อแปลก
ที่คำว่าท้ายครัวมาจากสมัยก่อนที่คนโบราณ
นำวัตถุดิบจากครัวมาผัดรวมกัน
ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นหมูสับกุ้งแห้ง
กระเทียมใบโหระพา
เป็นเมนูง่ายที่หาทานยาก
แต่อร่อยเฉียบ

ให้มันไม่ไหม้อะอืม

เราผัดกันแล้วอันนี้อันนี้แซกนี่อยากกินอะ
อันนี้คือ น้ำพริกคู่ตุนาหงันนะครับผม

เป็นน้ำพริกปลาฉิงช่าง
ที่มาจากทางภาคใต้ของไทย
ทานคู่กับสตอทอดที่เพิ่มความมันลดความฉุน
ใครก็ว่าจัดจ้านโดนใจเป็นอย่างยิ่ง

มันเหมือนปลาแห้งอะเหมือนกินป่นปลาแห้ง อ่า

เออดีนะ พี่คิดว่า ถ้าใส่ใส่น้ำซุปเข้าไปอะนี่ก็จะเป็นต้มโคล้งได้เลยอะ อะเดี๋ยวลองชิมดู

ใช่ครับ
มีความหอมของแบบหอมแดงมีความเปรี้ยวด้วย

เออเดี๋ยวไปซื้อตลาดแล้วไปทอดมั่งดีกว่าอร่อยอะ

แกงคั่วใบรากุ้ง
ใบราหรือใบยี่ราที่มีความเผ็ดร้อนเฉพาะตัว
โดยทางร้านจะตำพริกแกงและเครื่องเทศเอง
ชามนี้รสชาติถึงเครื่องแกงเผ็ดร้อนซีดซาด
โดนใจคนกินรสจัดโดยเฉพาะ

ก็จะมีกุ้ง มีกะทินะครับผม

อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่จ้า มันต้องมีชื่อสิ

ลาก็คือเขาเรียกทางภาษาใต้
ถ้าภาษากลางเขาก็เรียกว่าใบยี่หร่า
ใบยี่หร่ามันจะมีรสร้อนแรงกว่ากะเพรา
แต่ถ้าคนภาคกลางเขาเรียกใบกะเพราควาย

แล้วก็น้ำแกงแบบโอเคเข้มข้นมาก ว้ายตาย
เผ็ดแล้วเนี่ย เผ็ดแล้ว เผ็ดที่หลัง อืม
มันเผ็ดที่หลัง อุ้ยเผ็ดมาก เผ็ดมาก
ครับ นี่ไง โดด เอาแล้วฉันรู้แล้วทำไมร้านนี้ตั้งอยู่ตรงริมน้ำ

มาแล้วครับเมนูสุดพิเศษของเราครับผมแกงรันจวนนะครับผมมี

ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เลยนะครับผม
แกงรันจวนแกงโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ทำมาจากน้ำพริกกะปิรสชาติไทยแท้
กลมกล่อมหอมรันจวน
อีกหนึ่งเมนูที่หาทานได้ยาก
ดูมันมีความนัวของน้ำที่เขามาทำมาจากอะไรอะ

เหมือนน้ำพริกกะปิละลายกับน้ำซุปอย่างเงี้ยหรอ

มาตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่สี่

สดน้ำแกงเราจะได้กลิ่นหอมน้ำพริกกะปิอะ
แล้วก็กลิ่นเปรี้ยวของมะนาวสวนของที่นี่

เคยเห็นแต่เวลาเขาแบบแข่งทำอาหารกันอะ
เขาจะชอบแบบนี่คือแกงรันจวนหมู
แกงรันจวนเนื้ออืม
เนื้อโปรตีนหมูเนี่ยนุ่มมาก
ไปซดน้ำเนี่ยมันมีความเป็นต้มยำที่มีความนัวกะปิอะ

แล้วหอมพริกหอมมะนาวหอมใบโหระพานี่รสมากนะ
อาหารที่เราสั่งมาของจางวางอิ่มเนี่ย

ก็คือมัน perfect หมดเลยนะอร่อยมาก

อร่อย เฉียบ อร่อยเฉี ยบ
และตอนนี้นะครับทางร้านมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับผม

รวมกันเป็นสามตัวครับท่านผู้ชมครับ

มาเด้อเดี๋ยวสิเบิดเขตเด้อ
ร้านอาหารไทยสี่ภาคตำรับโบราณ
รสชาติดั้งเดิมไม่เป็นสองรองใคร
แถมยังมีที่มาที่ไปของแต่ละเมนูไม่ธรรมดาอีกด้วย
ถ้าไม่อยากพลาดของอร่อยแบบนี้
ต้องแวะมาทานดูนะครับ
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
บางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์

เสร็จไปแล้วนะครับกับร้านดังของเรานะครับผม
ต่อไปนะครับผมจะพาพี่ปิงปองนะครับผม

รับรองว่าเด็ดสมชื่อจริง

กินล้างบาง

โทษนะคะไปแข่งเชียร์มวยอะไรที่ไหนคะ
ว่าแต่ว่าทำไมต้องท่าเยอะขนาดนี้ด้วยพี่

เขาร่ำรวยมากด้วย หลัง

ครับเราอยู่ที่ร้านเด็ดนะครับผม

กูด้วยนะ ไม่ได้ผัว กลัวมึงเป็นผัวนะกลัว
มึงเป็นผัวนะผัวนะผัวนะผัวนะมึงเป็นผัวนะ อย่างนั้นไปดูดีกว่า ไปจ้า ไปเลยครับผมไหนเจ้าของร้านครับพี่ ส สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับเอ่อเจ้าของร้านเอ่อคนคนนี้แล้วกันครับคนนี้แล้วกันครับ ครับผมเจ้าของร้านอยู่ไหมครับ เอาคนนี้ ใช่ไหมคะที่

เราได้รางวัลไทยซีเล็คของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ หกสิบสี่อะครับผมก็คือไทยซีเล็คเลือกเมนูนี้ครับเพื่อมา

แล้วเราคิดว่ากินล้างบางเนี่ยจะต้องกินให้เกลี้ยงแน่นอนครับผม ยินดี ครับ ยินดีครับเรียน เชิญเลยครับผมขอบคุณครับเรียน เชิญเลยครับผม ไว้ใจ แจ็คได้เล ย ฝากด้วย นะคะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ชื่อเต้นะครับ เป็นเจ้าของร้านส่งเสริมโภชนาครับ อยู่ถนน สามสี่ห้า ราชพฤกษ์ครับที่
ครับทีนี้เรามองเห็นว่าคนไทยก็ควรจะได้กินวัตถุดิบดีๆสิควรจะได้กินมะพร้าวอ่อนดีๆสิควรจะได้กินกระเจี๊ยบเขียวที่คนญี่ปุ่นเขากินสิก็เลยลองมาทำอาหารเป็นเมนูพิเศษของที่ร้านดูซึ่งลูกค้าก็เป็นที่นิยมมากเลยครับผม
การที่เราเอาของจากสวนเราเองมาใส่ในร้านอาหารเราจะใส่ได้เต็มที่เลยครับ
วัตถุดิบเนี่ยมันจากสวนถึงร้านอาหารเราไม่ได้ผ่านตลาดไม่ได้ผ่านคนกลางใดครับ
ฉะนั้นวัตถุดิบมันจะสดและใหม่มากอะครับอยากจะเชิญชวนมาทานอาหารไทยที่เป็นรสชาติดั้งเดิม
แต่ว่าการตกแต่งเป็นแบบสมัยใหม่การผสมผสานคอมมิเนชั่นระหว่างคนรุ่นเก่าในรสชาติ
กับการตกแต่งสวยงามของคนรุ่นใหม่อะครับมันประกอบกันมันจะลงตัวที่ร้านนี้ได้แน่นอนครับ
ครอบครัวไหนที่มาทานร้านส่งเสริมโภชนานะครับ รับรองว่าอาหารที่เนี่ยครับอร่อยเฉียบแน่นอนครับ
ว้าว อะไรนี่ครับน่ากิน แซกกับข้าวที่นี่น่ากินมาก อันนี้อะไร อันนี้ดูมีเหมือนความมีความเป็นข้าวตรงข้าวต

เจี๊ยบกุ้งย่างจ้ะ อ๋อ อันนี้คือที่เขาได้รับรางวัล
ใช่เมนูนี้เลยโอ้แปลกมาก พลากระเจี๊ยบกุ้งย่างเมนู
ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพา
ณิชยกให้เป็นไทยซีเล็คเต็ดโดยนำ
กระเจี๊ยบเขียวจากสวนส่งออกของทาง
ร้านไปเผาและย่างพร้อมกับกุ้งให้มีกลิ่นหอมปรุงน้ำ

คู่กับข้าวแตนโอ้โหเพิ่มคุณค่าของอาหาร
ให้ชวนทานสมรางวัลที่การันตีมา นั้นขอ
กินเมนูที่ได้รับรางวัลก่อนเลยได้ไหม อะอันนี้ดู ได้ครับผม
เป็นเมี่ยงขอใช้อนุญาตใช้มือนะคะ อ่านี่นะ
มันจะมีความเป็นกุ้ง กุ้งมันสะดุ้งไฟนิดนึงไง
แล้วก็มีความเป็นพล่าจากนู่นจากเครื่องย
จากเครื่องพริกเผาต่างๆ แล้วก็มีกระเจี๊ยบที่มีความ จ้ะ
เป็นยาง ส่วนข้างล่างเนี่ยก็มีการแบบว่ารองไว้
ด้วยข้าวตัง ต้องคำเดียวครับ
เดียวเป็นคำ อะ คำ เดียวเลย
กว้างมากครับท่านผู้ชมครับ อืม อร่อย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวผมชิมบ้างดีกว่า
อ่าขออนุญาตนะครับ โอ้โหคำ
ใหญ่มาก คือปากกว้างมากครับ
ไม่หมดนะครับ มีความกลมกล่อมมากในคำ
เดียวอะ แล้วก็กระเจี๊ยบก็จะ ใช่

ที่ได้รางวัลมาจริงๆครับผมและน้ำยำของเขา
นะครับก็กลมกล่อมมาก มาก
อร่อยจริงมาที่เมนูต่อมาเลยดีกว่าครับ ปลาอินทรีหนอกกะ
ลา ทอดมันปลาอินซีหนอกกะลา
ทอดมันที่นำเนื้อปลามาใส่เป็นส่วนผสมกับ
พริกแกงแดงแล้วซอยใบมะกรูดทั่วฝัก

กร็ดที่สำคัญอีกอย่างนั่นก็
คือแถมแถมหน่อกะลาซึ่งจะหาทานได้ที่เกาะ
ร็ดและระแวกใกล้เคียงเท่านั้นมา
อร่อยเชียบแน่นอนครับอร่อยเชียบแน่นอนครับ
นี่โอ้แผ่นใหญ่มากครับ ใหญ่เวอร์วัง ใช่

โอ้โหมีสะบัดด้วยสะบัดด้วย

แล้วไปโดนหน่อกะลามันจะมีความมันมันมีความหนึบหนึบ
ที่สำคัญนะเขาบอกว่าเขาใช้ปลาอินทรีแท้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แล้วก็มีความเครื่องแกงที่แบบมัน
หอมรันจวนใจมากแล้วก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็ความกรอบจากหน่อกะลา
ซึ่งมันเป็นแบบของที่นี่เลยของเกาะเกร็ด

มาที่เมนูต่อไปดีกว่า อันนี้แหละครับผม
ยำกุ้งสดใบชะพูจ้า

ยำกุ้งสดใบชะพลูเมนูแนะนำของทางร้าน
ที่เอาใบชะพลูไปทอดให้กรอบทานกับน้ำยำเข้มข้น
กุ้งย่างสดหอมแดงซอยวางลงไปบนใบชะพลู
และโรยด้วยใบมะกรูดฝอยกินพร้อมกันเป็นคำ
เมนต้องมีติดใจแน่นอน
และนี่ก็คือดำกุ้งสดใบชะบูครับ

ไปเลยค่ะพ่อ อืม

อืมจะบอกว่าอันเนี้ย ให้ลึกกว่านี้อีก เอาทำไมครับ?
คือใบชะพูทอดกรอบใช่ไหมแล้วก็น้ำยำอะเข้มข้น
คือมันจะออกหวานกว่าอันนี้ แล้วมันก็มีความพิลึกของการใส่ อ่า
แล้วกำเข้าไปอะ เฮ้ยอันนี้คือเลิศมากอันนี้ชอบ อ่า

ผมบอกได้เลยว่าผมชอบแบบน้ำยำของเขามาก อืม
อร่อยมากนะนะ โอ้ยนะนะ

จริงจังได้แล้วตอนนี้ อืมลองมาเมนูน้ำน้ำบ้าง
เพราะว่ากินเมนูแห้งมาสามเมนูแล้ว ครับผมมาที่เมนูต่อมาเลย ใช่
ดีกว่าครับต้มข่าปลาสลิดมะพร้าวอ่อน ต้มข่าปลาสลิดมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวที่ถูกนำมาคันกะทิให้ขาวสวยและหอมมันใส่วัตถุดิบเครื่องสมุนไพร
เพิ่มรสชาติของต้มขาทานคู่กับเนื้อปลาสลิดทอดกรอบ
อร่อยอร่อยปิดท้ายเป็นพิเศษด้วยการเติมเนื้อมะพร้าวอ่อน
ส่งตรงจากสวนเพิ่มความกลมกล่อมหอมหวนกำลังดี
ดูน้ำโอ้โหมะพร้าวเยอะมาก มะพร้าวเนี่ยก็มาจากสวนเขาเองอีก
ดูน้ำกะทิแบบเข้มข้นครับ น่ากินมาก เธอในคำนี้นะ
ก็จะมีปลาสลิดทอดกรอบ มีมะพร้าวแล้วก็มีน้ำที่กลมกล่อมอยู่ในนี้หมดเลย

รสชาติต้มข่าเนี่ยก็คือถูกต้องมาก แล้วน้ำต้มข่ามีความเข้มข้นกินกับปลาสลิดทอดอย่างเงี้ย
เราคิดว่ามันเลิศมากนะ อ้าวดีเลยครับผมงั้นพี่กินน้ำเดี๋ยวผมกินต่อนมัน
เอาอย่างนั้นเหรอมันต้องกินควบคู่สิอะมันต้องกินควบคู่อะ
ความเข้มข้นนะ
มีความหวานของมะพร้าวมีความหอมของกะทินะ
มาล้างบางทั้งทีนะครับผมเดี๋ยวล้างบางให้เกลี้ยงกันเลยดีกว่า
คือคุณแม่คะชอบเมนูไหนเป็นพิเศษนะครับ ที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากเลยก็คือทอดมันปลาอินทรีหน่อกะลาเพราะอร่อย

คุณผู้ชมครับภารกิจในวันนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่เราเคยทำมา
แต่จะพิเศษจนเจ้าแซคต้องเจ็บจี๊ดเลยล่ะครับ
ฮ่าฮ่าจะเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนี้ต้องไปชมกันก่อน

คะบอกเลยว่า

เอาละครับตอนนี้เจ้าแซคพิธีกรของเรา
ก็ได้ตกหลุมพลางของทีมงานและคุณปิงปองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งภารกิจในวันนี้ไม่ใช่ตลบหลังครัวแต่จะเป็นตลบหลังแซกแทนครับผม
โดยทั้งสองคนจะต้องช่วยกันรังสรรคเมนูทอดมันปลาอินซีหน่อกะลา
และปิงปองต้องอาศัยจังหวะที่เจ้าแซคเผลอแอบใส่พริกในทอดมันชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
และหลอกล่อเจ้าแซคให้ทานให้ได้
ถ้าทำสำเร็จคุณผู้ชมทางบ้านจะได้สิทธิพิเศษจากทางร้านไปเลยครับ
อะไรอะนี่คืออะไร อันนี้คือหน่อครับผม หน่อกะลาครับ
หน่อกะลาไม่เห็นมันมาจากกะลาเลยหน่อกะลานี่เข้าใจตลอดว่ามันเป็นแบบ
เหมือนอะไรที่อยู่ในมะพร้าวอะ นี่มันขาไม่ใช่หรอ
แต่เขาเรียกหน่อกะลาเหรอ อ๋อ ใช่ที่นี่เขาเรียกว่าหน่อกะลาครับผม
มันคือชื่อเรียกของคนภาคกลางที่ไม่เหมือนกับ คนที่ อ่า ใช่
รู้ใช่ไหม อาหารเร็ว เดี๋ยวผมเริ่มหั่นดีกว่า
มือนะลูกมือเอาไว้นะลูก ได้จะเลย เดี๋ยวพี่เป็นคนคลุกเคล้า
เดี๋ยวนี้ฉันจะรับหน้าที่เป็นการคลุกข้าวอืดอืดอ่ะ
เวลาทำทอดมันเนี่ยมันจะต้องมีอาจารย์ที่กินคู่กัน
แซคหั่นแตงกวาให้หน่อยได้ไหมล่ะ ได้เลยครับ
เดี๋ยวทำให้กินแบบสุดยอดแห่งความอร่อยเลยแซกเอ้ย จ้าขอบคุณจ้า
เคยทำไหมครับปกติเคยทำไหมครับ ทำตลอดเลยแล้วก็แบบที่บ้าน
ก็ชอบให้ทำด้วยเพราะว่ารสชาติมันถึงเครื่องเดี๋ยวจะให้ชิมนะ

ทำไมไม่เป็นแผ่นเหมือนเขาอะ ไม่เป็นจ้าอันนี้เป็นสูตรใหม่
นี่จ้ะเดี๋ยวให้ดูจ้าแซกแต่มันน่ากินมากค่ะนี่
และนี่ก็คือทอดมันมัน มันสำปะหลัง
ทอดมันหน่อกะลา อ่า มาเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โห ดู อะไรจะน่ากินขนาดนี้
เดี๋ยวไปดูกันว่าภารกิจ ของพวกเราสองคนในวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับผม

เรียบร้อยแล้วนะครับผมอะเดี๋ยวเชิญพี่เต้มาชิมเลยดีกว่า
ใครทำล่ะของอัปมงคลแบบนี้ ไม่ได้ เราจะมาเสียหน้าไม่ได้
เราเป็นถึงดารงดาราแซ ก กบหลักฐานก่อน จ้า อ่า เราชิม ก่อน
ทำไมไม่ให้ผมชิมไอ้แผ่นสวยๆอะ แผ่นสวยๆเอาไว้เอาหน้าค่ะ
เดี๋ยวพี่เต้มาเขาจะได้รู้เราสวยเนี่ยอะอะอย่างงี้โอเค
ชอบเอาหน้านะเราเนี่ย ใช่อะกินเลยเอาคำเอา
มันจะได้เน้นซีนไงไปเลยจ้าหนู
เป็นยังไงบ้างจ๊ะแม่ อื เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ม
ร่อยไหม

นะจ๊ะ อีก เย้ สำเร็จแล้วนะคะ
และนี่คือภารกิจตลบหลังแซกค่ะ เหรอพี่
โอ้โหในที่สุดปิงปองก็ทำภารกิจได้สำเร็จ
แม้จะต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและหยดน้ำตา
ในความเผ็ดของเจ้าแซคโอ้โห
ซึ่งเจ้าตัวก็กระซิบมาว่า
เพื่อคุณผู้ชมแล้วแค่นี้
จิ๊บแซคชุมแพรคนนี้สบายครับ
อะเผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่ต้องห่วงนะอันนี้แบบว่าแบบแกงกัน
เฉยๆเดี๋ยวให้กินขนมหวานเป็นเครื่องตอบ

ผมว่าแล้วเชียวทำไมเข้ามา
นี้ทำไมทีมงานดูเงียบ
วันนี้ไม่ได้ตลบหลังครัวแล้วตลบหลังผมมากกว่า

อ่านี่เดี๋ยวมีของหวานมาคืนกำไรแซกด้วย
นี่คือบัวลอยฟักทองมะพร้าวอ่อน

ครับร้านส่งเสริมโภชนาครับ
บอกได้ว่าอ่าโหยเกียบ

สำหรับสิทธิพิเศษทุกท่านนะครับที่ได้ชมรายการกินล้างบางในเทปนี้นะครับ
เป็นเทปที่มาท่องเที่ยวที่ปากเกร็ดมาทานอาหารที่ร้านเรานะครับ
ครบ หนึ่งพัน บาทครับ แล้วก็แชร์รายการเชฟเนี่ยครับ
บน Facebook ของท่านครับ รับไปเลยครับทันทีส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์
สำหรับแฟนเพจของรายการนี้โดยเฉพาะเลยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ร้านส่งเสริมโภชนาก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดที่เราไม่อยากให้พลาด
ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบดีผ่านฝีมือการปรุง
จนได้รสชาติดั้งเดิมแบบไทยเผ็ดคือเผ็ดจริง
หอมถึงกลิ่นเครื่องเทศจริงและที่สำคัญอร่อยแบบไทยจริง
ร้านตั้งอยู่ในโครงการสามสี่ห้าอเวนูอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีเปิดทุกวันเวลาสิบโมงถึงสามทุ่ม
ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ

อย่าบอกนะว่า ใช่ใช่ไหม
ก่อนอื่น ผมขอสัมผัสริมฝีปากของคุณได้ไหมครับ

อะไรดีแล้ว

ตรงนี้มันเป็นแบบทั้งเป็นบ้านเป็นคาเฟ่เป็นสวน

เขาเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานอ่า

มันก็ไม่ผิดหรอกที่แซกจะเคลิบเคลิ้มนะคะ ได้ค่ะพี่แซค พี่ถือดอกไม้ไปก่อน ที่นี่นะครับนอกจาก
อร่อยอร่อยแล้วนะครับผมที่นี่ยังมีของพิเศษสำหรับพี่ด้วย
หวานละมุนนุ่มลิ้น ได้กลิ่นชาไทยอ่อนๆ เสิร์ฟคู่กับไอศกรีมโฮมเมดหนึ่งลูก รสชาติเข้มข้น เนื้อเนียนนุ่ม ดูท่าทางของทั้งคู่ที่ตักเอาตักเอาแล้ว ไม่รู้จะลืมไปหรือเปล่าว่า ข้างในโซนร้านอาหารก็ยังมีเมนูอื่นรออีกเพียบเลย โอ้ย มันมีของดีอยู่ที่นี่จริงๆ อะไรอ่าก็บอกแล้วไงครับ

ครับอุ้ยเหลืองอร่ามมาก แซกดู

เนื้อแบบละมุนละมัยมากครับแบบ

มีความเค็มของแบบของเนยนะ

ลงตัวแล้วก็มีความหอมของเนยด้วย

น้ำเกรวี่ ของทางร้านน้ำเกรวี่
เออ อืม

นี่เลยจ้ะเนื้อลิปอายผัด ซอสหม่าล่าโอ้โห
นี่แจ๊คดู นี่ของพี่นะ เชิญเลยครับ
และนี่เลยสำคัญมากของแซดเลย
ต้อง จัดชิ้น ใหญ่ๆต้อง จัดชิ้นใหญ่ ๆ อร่อยมาก นี่เลยนี่ เลย
อ้าวชิมดู เนื้อ
เนื้อของผมเนี่ยนะทำไมเป็นสีสันมากเลยครับ

อืม ครับ

แต่ว่ามันนุ่มหอมซอสแล้วก็มีกลิ่นหม่าล่าแบบ
นี่ของผมครับโอ้โหเขียวชะอุ่มเลย

อ่าให้กินเนื้อก็ได้ให้กินเนื้อก็ได้ให้กินเนื้อก็ได้
โทษนะคะไม่ใช่ดูไม่ดูค่ะ อันนี้คือลิปอาย ค่ะ ใช่ อ๋อ อ๋อลิป อายนะครับ

นี่ครับเนื้อลิฟอายผัดซอสหมาล่า
กินเข้าไปเนี่ยคือเนื้อลิปอายที่เขาเอามา
เนี่ยครับมันคือเนื้อส่วนที่ติดกับซี่โครง
เวลาเอามาผัดเนี่ยมันก็จะคือมีความมันแทรกแล้วก็จะได้กลิ่นเนื้อ
แต่ว่ามันเพิ่มความปังโดยการใส่หมาล่าเข้าไป
พอมันผนวกกับความหอมของเนื้อกับน้ำซอสที่มันแบบอร่อยแล้วมันนัวมากขึ้นกว่าความนัวทั่ว

กุ้งลาดซอสมะขามไหมล่ะ

มีกุ้งเขียว กุ้งเขียวไปก่อนนะครับ
กุ้ง เดี๋ยวมีกุ้งฝอยตามมา นี่ โอ้โห
กินเข้ากันมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
หอมแดงแล้วก็ลาดด้วยซอสมะขาม เอ้ย
อย่ากินคำโตคำโตดูไม่ดี ใช่อะ อ๋อมันจะดูน่าเกลียดหรอ
เฮ้ยเข้าปากไม่ได้เลยค่ะมันใหญ่ไปแล้วก็เนื้อมันเต็มเกินไปด้วย

มีบริการย่อยอาหารให้ด้วยเหรอ ใช่
บางคนอะเขาชอบแบบกินแบบแต่เนื้อใช่ไหมแต่เราอะเป็นคนบ้า

มันกรอบไง มันกรอบ เออไปเลยไม่รู้ แล้วแต่คนเนาะ
กุ้งเนี่ยกินได้ทั้งตัวเลยไม่คายเลยไม่เหลือเลยจานนี้ไม่เหลืออะไรเลย
โอ้ โห ปากขนาดนั้นอย่าคายเลยครับผม อร่อย มาก
ซอสก็คือเข้มข้น หวานอมเปรี้ยวอมเค็มนิดๆ

กินพริกทอดไปเนี่ยมันก็คือแบบ

กินนั้นค่ะขาหมูค่ะ

น่ากินมากเลยแม่

เอามานี่ครับ
จ้าโอ้ ย ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า

เท่าไหร่แล้วคะ
โอ้โหกลับมาที่เดิมได้ด้วย

น้ำจิ้มซีฟู้ดซอสมะเขือเทศ

นี่ โอ้ฉันจะบอกว่าถ้าใครอะ
ร่างกายต้องการของทอดมากๆอะ อ่า

แล้วมีความแบบน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดๆแทรกอะ
เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มซีฟาสก่อนดีกว่า

ก็คือถ้าใครร่างกายต้องการของทอดอะ

เพราะมันสุดยอดทั้งกรอบทั้งมันทั้งฉ่ำ
ชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับผม

อร่อยเฉียบ

จ้ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้มากินล้างบางครับผม

ขอบคุณนะที่เรามีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน

แต่งให้เลยสดๆสักเพลงได้ไหมให้เรา
มึงคะไม่รักกันเลยค่ะอันนี้คือเพลงให้ให้กูเข้าปาก
ปศุสัตว์ตลอดเลยค่ะ ล้อเล่นล้อเล่นครับผม
ยังไงก็น่ารักมาเนิ้ม
ก็แบบเรารู้เลยว่าเรามาแถวแถวเนี้ย ครับ
เรามีร้านที่เราจะแวะกินได้เยอะเลย

และในครั้งหน้านะครับผมจะไปร้านอาหารที่
แขกรับเชิญคนไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม
ที่มาร่วมกินล้างบางในวันนี้

เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่

ในกิน ล้าง บาง กิน ล้างบาง

สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีทั้งโซนอาหารและคาเฟ่
มาที่เดียวครบทั้งขาวทั้งหวาน
เอาใจทุกเพศทุกวัยได้อย่างลงตัว
ร้านตั้งอยู่ริมถนนชัยพฤกษ
เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี
เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม
และวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
และในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางสามร้าน
ดังเด็ดโดนจำนวนสิบห้าเมนู
โอ้โหมีทั้งอาหารไทยสี่ภาคอาหารไทยสมัยใหม่
และอาหารไทยฟิวชั่นอร่อยเฉียบทุกร้านเลย
วันเสาร์หน้าเราจะพาไปตะลุยล้างบางกันที่ไหน
และจะไปกับใครต้องรอติดตามชมกันนะจ๊ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาด
และวันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่ย่านเมืองเอกประทุมธานีนะครับ
น่ากินไหมครับพี่โดมครับ สุดครับพี่แจ๊ค
แล้วคืออร่อยสมกับที่แบบเขายืนยันไว้เลยว่า
ในชีวิตเนี้ยต้องมาลิ้มลองจานเนี้ยสักครั้งหนึ่ง
กินล้างบาง